เชื่อว่าไม่น่ามีใครไม่รู้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเจอรถฉุกเฉิน
รถพยาบาลขับตามหลังมาเนี่ยเราต้องหลีกทางให้
ซ้ายหลบขวาเปิดทางให้ได้มากที่สุดอะ ก็ไม่เข้าใจว่ารถบรรทุกคันนี้
คือไม่ได้ยินไม่เห็นหรือว่ายังไงในรถพยาบาลคันที่ขับตามหลัง
รถบรรทุกมาเนี่ยมีหนูน้อยวัยสิบเดือนที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลให้ทัน
เพื่อต่อชีวิตเขาแล้วสุดท้ายมันไม่ทันเพราะรถคันนี้ค่ะ
ไม่ได้อุ้มหนูเลย หนูร้องไห้ไม่รู้หนูร้องไห้ไม่ได้

นะ

คือบีบหัวใจจริง ๆ บีบหัวใจตั้งแต่เริ่มได้ยินเสียงตี๊ดในรถพยาบาลแล้วอะค่ะ ก็คืออัตราชีพชีพจรอัตราการเต้นของ
ภาพตอนที่ถ่ายจากในรถที่เห็นว่ามีรถบรรทุกอยู่ข้างหน้า
จังหวะนั้นคือแค่เสียงนั้นก็รู้สึกแบบรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
แล้วแม่ร้องไห้อีกเนี่ยเสียงเนี้ย
มันคือความสูญเสียที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงนะคะ
น้องไปโรงพยาบาลไม่ทันแล้วน้องเสียชีวิตอยู่ในรถพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมแล้วค่ะ
เป็นครอบครัวของคุณเจตรินแล้วก็คุณสวรรคนะคะ
อายุ ยี่สิบเก้า ปีทั้งคู่ ลูกสาวคือน้องเชอเน่อายุ สิบ เดือนเองค่ะ
น้องป่วยเป็นโรคตับแข็งตั้งแต่เกิด
วันเกิดเหตุน้องอาเจียนเป็นเลือดก็รีบพาเข้ารักษาโรงพยาบาลชนบุรีตอนสิบเอ็ดโมง
แต่อาการหนักมากก็เลยต้องย้ายโรงพยาบาลไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
เพราะใกล้ถึงวันที่จะได้คิวผ่าตัดเปลี่ยนถ่ายตับพอดีอะค่ะ
พอให้รถพยาบาลไปส่งออกจากชนบุรีสี่ทุ่ม
ระหว่างทางเจอรถบรรทุกคันนี้ขับขวางอยู่ทางเลนขวา

รถบรรทุกตามกฎหมายจราจรคุณต้องขับเลนซ้ายนะคะ
บรรทุกคันนี้ขับเลนขวาแล้วไม่ได้อยู่เลนขวาแป๊บเดียว
กิโลได้ที่ไม่ยอมหลบรถพยาบาล
ทั้งที่เปิดไซเรนเสียงดังลั่นค่ะ
ถามว่าทำไมรถพยาบาลไม่แซงใช่ไหม

ถ้ารีบทำไมไม่แซงเขาอาจจะไม่ได้ยินก็ได้
คุณรถพยาบาลแซงไม่ได้หรอกค่ะ
เพราะว่าอาการของน้องทั้งเจาะคอทั้งเจาะท้องและปั๊มหัวใจ

ในรถพยาบาลเนี่ยการเปลี่ยนเลนบางทีก็อันตรายสำหรับผู้ป่วยเหมือนกัน
เพราะว่ามันจะต้องขับให้นิ่งที่สุด

การเปลี่ยนเลนนี่คือเท่ากับว่าทำให้รถมันก็ต้องสายไปสายมา
คนที่ไม่ป่วยควรจะต้องเปลี่ยนเลนให้รถพยาบาลมากกว่า
แล้วสุดท้ายน้องไปไม่ถึงโรงพยาบาลรามาธิบดี
รถพยาบาลเข้าฉุกเฉินที่โรงพยาบาลระหว่างทางนะคะ

แล้วสุดท้ายคืนนั้นห้าทุ่มครึ่ง
น้องก็จากแม่ไปแบบไม่มีวันกลับค่ะ

น้องเพิ่งจะได้คิวผ่าตัดปลูกถ่ายตับจากคุณพ่อ
หลังจากรอมานานห้าเดือน

และเขาก็จะได้ใช้ชีวิตที่เหลือต่อของเขาอย่างมีความสุข แต่สุดท้ายแล้วมันไม่เกิดขึ้นเลย บรรยากาศงานศพเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ พ่อแม่ไม่มีใครทำใจได้เลยอะค่ะ นี่คือลูกสาว
คนแรกและลูกสาวคนเดียวของครอบครัวนี้นะคะ

คุณพ่อคุณแม่น้องเชอเน่ไปพบพนักงานสอบสวน
สพเมืองชนบุรีสอบปากคำเพิ่มเติม

แต่พอรู้ว่ามีผู้สื่อข่าวมารอทำข่าวเนี่ย
สุดท้ายแล้วคนขับรถบรรทุกไม่มานะคะ

ไม่อยากได้ยินอะไรเลย

ก็อยากจะรู้ว่าคุณจะให้เหตุผลในการขับแช่เลนขวาไม่เปลี่ยนทางไม่เปลี่ยนเลนให้รถพยาบาลสิบกิโลเมตรเนี่ยว่าอะไร ก่อนหน้านี้คนขับรถบรรทุก
เคยพูดทำนองว่าไม่ได้ตั้งใจจะขวางทางรถพยาบาล
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้ารู้ว่ามีเด็กคนนี้

เขาจะเปิดทางให้รถพยาบาล
อ้าวแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยธรรมดา
คุณก็จะไม่หลีกทางให้อย่างนี้เหรอ?
แม่บอกเลยนะคะว่าแม่ฟังยังไงก็เหมือนคำแก้ตัว

แล้วแม่บอกเลยว่าแม่จะสู้ให้ถึง ที่สุดค่ะ พยาบาลแต่จริง ๆ แล้ว